เพราะเมื่อวานนี้ไม่ยอมมาจ่ายเงินค่าประมูลงวดแรกนะครับ
แต่เดิมบอกว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวชี้แจงทั้งหมดสุดท้าย
เมื่อสักครู่บอกว่ายกเลิกไม่แถลงข่าวแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของนักวิชาการออกมาแนะบอกว่า
โดยเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาท แล้วก็เพิ่มวงเงินประกันเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ
นายสมเกียจตั้งกิจวานิสประธานสถาบันการวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทย
ไม่มาชำระค่าใบอนุญาตงวดแรกมูลค่า แปดพันสี่สิบ ล้านบาท
ให้กับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศช.
เมื่อวานนี้คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมคือเส้นตาย สุดท้ายไม่มานะครับ
ในการกันกรองผู้ร่วมประมูลเพราะว่าช่วยให้เกิดการแข่งขัน
ในตลาดโทรคมนาคมและสร้างรายได้เข้ารัฐจำนวนมากครับ
ส่วนการวางเงินหลักประกันที่กำหนดไว้ หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
บอกว่าต่ำเกินไปครับทำให้ผู้ร่วมประมูลนั้นยอมทิ้งเงินประกันได้ง่าย
แบบแจ๊สนั้นสุดท้ายก็ยอมทิ้งไปแล้วนะครับ
ล้านบาทแล้วก็กำหนดราคาประมูลตั้งต้นที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
เป็นราคาที่ผู้ร่วมประมูลรับได้ทุกราย
เพราะหากมองว่าการตั้งราคาประมูลราคาเดียวที่แจ๊สประมูลไปที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทสูงเกินไป
ส่วนการที่มีแนวคิดว่าจะเคาะราคาแบบถอยหลัง
จะมีผลต่อความรู้สึกของประชาชนที่มองว่ามูลค่าของใบอนุญาตนั้นต่ำลงเรื่อยๆนะครับ
ไม่ควรให้เก็บใบอนุญาตไว้นานหนึ่งปี
เพราะจะทำให้ประเทศนั้นสูญเสียทรัพยากรของชาติที่มีมูลค่ามหาศาล
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบเดิมขึ้นมาอีกนะครับ
นั้นได้ประกาศยกเลิกการแถลงข่าวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมด
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าบ่ายวันนี้จะมีการแถลงวันนี้ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ